คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องของการปราบปรามกันบ้างนะครับ
เกี่ยวกับผับบาร์ที่อาจจะเปิดเกินเวลา
หรือว่าให้เยาวชนเข้าไปเที่ยวนะครับ
รวมถึงมีสิ่งผิดกฎหมายในผับในบาร์นะครับ
เมื่อคืนเจ้าหน้าที่ได้สนที่กำลังนะ
ไปที่ผับบาร์ที่ย่านพุทธบูชานะครับ
ก็มีการตรวจทั้งยาเสพติดตรวจทั้งนักเที่ยว
ว่ามีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีหรือไม่
ตรวจทั้งเรื่องการเปิดเกินเวลาหรือไม่นะครับ
ก็พบจริงว่ามีนักท่องเที่ยวที่เป็นเยาวชนนะฮะ
ใช้บริการถึง ยี่สิบเจ็ด รายนะครับ
คือเมื่อคืนนี้นะฮะทางด้านพันธ์ตำรวจเอก
พินโยป้อมสถิตภูมิกับการกองกำกับการ
กองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีนะครับ

พร้อมด้วยพันธ์ตำรวจเอกพัศพงศ์บุตรไทย
ภูมิกับการสนราชบุรณะสนในพื้นที่เนี่ยนะครับ
ก็ได้ส่วนที่กำลังตำรวจสามสิบนาย
ถนนพุทธบูชาแขวงบางมดเขตทุ่งครุกรุงเทพ

ชาวบ้านเขาก็แจ้งมาบอกว่าสถานบันเทิงดังกล่าวเนี่ย
มีการปล่อยประละเลยให้เด็กและเยาวชน
เข้าไปใช้บริการจำนวนมากเห็นกันทุกวันเลย
เห็นเด็กเข้าไปใช้บริการนะฮะทุกวันเลยนะครับ
ดังนั้นก็เลยแจ้งให้ตำรวจได้รับทราบนะครับ
ตำรวจเข้าไปตรวจสอบก็พบว่าสารบริการดังกล่าวเนี่ย
เป็นอาคารชั้นเดียวตั้งอยู่ริมถนน
บนพื้นที่ประมาณสองร้อยตารางวา
ก็แบ่งโซนนะครับแบ่งเป็นโซนนั่งดื่มนะครับ
ภายนอกอาคารและก็ภายในอาคาร
พอเจ้าหน้าที่ไปถึงก็สั่งให้ทางร้านเนี่ย
กิจกรรมทั้งหมดที่กำลังเปิดให้บริการ
ทั้งซื้อขายเหล้าแล้วก็เรื่องของดนตรีสด

โดยเจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจค้นลูกค้าทั้งหมดที่อยู่ในร้าน

ปรากฏว่าพอเจ้าหน้าที่ขอตรวจบัตรประชาชนผู้ที่มาเที่ยว
ก็พบว่าเป็นเยาวชนอายุต่ำกว่ากฎหมายกำหนด ยี่สิบเจ็ด คนนะครับ
เป็นชาย สิบสาม คน แล้วก็เป็นหญิง สิบสี่ คนครับ
พันธุ์ตำรวจเอกพัศพงศ์นะฮะก็เปิดเผยนะครับ

บอกว่าขณะนี้มีคำสั่งจากผู้บังคับบัญชา
กวดขันเข้มงวดเรื่องของสารบริการ
ซึ่งต้องเปิดให้บริการตามเวลา
แล้วก็มีมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
แต่จากการตรวจค้นสถานบันเทิงดังกล่าวนะครับ
กลับปล่อยประละเลยให้เยาวชนเข้ามาใช้บริการเป็นจำนวนมาก
รวมทั้งเรื่องของมาตรการในการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า
ก็ค่อนข้างจะหละหลวมนะครับ

ส่งพนักงานสอบสวนเพื่อทำประวัติ
พร้อมแจ้งผู้ปกครองมาทำการสอบสวนด้วยนะครับ
ส่วนเจ้าของร้านนะฮะทางนี้
ทางเจ้าหน้าที่คือเมื่อคืนติดตามไม่ได้

ก็จะต้องติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
แล้วก็จะทำหนังสือถึงสำนักงานเขตทุ่งครุ
เพื่อให้ผู้บังคับบัญชาพิจารณาในการที่จะตรวจเข้ม
แล้วก็สั่งปิดสถานบันเทิงแห่งนี้ต่อไปด้วยนะครับ